ตอนนี้เขาพยายามไปหาเลขกันแล้วนะ

ก็คือที่วัดบ้านหัวฝ้ายอำเภอเมืองนะคะ

วันนี้ประชาชนเขาแห่ไปเยอะเลยนะ
ถามว่าไปทำไมไปไหว้พระด้วยส่วนหนึ่ง
ทำจิตใจให้สงบเตรียมก่อนที่จะถึงพรุ่งนี้
มีประชาชนแห่ไปเยอะเลยนะคะทั้งคนในพื้นที่

โอ้โหนี่ไงคุณผู้ชมนี่คืออะไรคะ

เขาบอกว่าพึ่งหลวงมาทำรังให้โชคให้ราบให้โชคให้ลาบ

คนก็มาเป็นความเชื่อนะคนแห่มาดูกันเยอะเลย

ชาวบ้านเชื่อว่าสาเหตุที่พึ่งหลวงมาทำรังภายในวัด
ก็เป็นเพราะว่าอาจจะถูกคนไปล่อเอารังพึ่ง
เพื่อหวังจะเอาน้ำหวานและไข่อ่อนมารับประทาน

ด้านพระอธิการธิวานนท์ธิวานนโทเจ้าอาวาสวัด
บอกว่าพึ่งหลวงมาทำรังเมื่อสักประมาณสัปดาห์ที่แล้วเองนะ
หลังจากที่ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดได้มีการไปบอกต่อ

จนทำให้ญาติโยมแล้วก็ชาวบ้านที่ทราบข่าว
ก็ทยอยเดินทางมาดูรังพึ่งหลวงกันอย่างต่อเนื่อง
มีการเตือนญาติโยมด้วยนะ

บอกว่าให้ระวังโดยเฉพาะคนที่ไม่ควร

เนื่องจากเคยมีคนถูกพึ่งไล่ต่อยมาแล้วนะ

อย่างไรก็ตามชาวบ้านที่มาดูรังพึ่งหลวงที่วัดแห่งนี้
ต่างก็พยายามที่จะตีเป็นเลขเด็ด
โดยเฉพาะพึ่งหลวงที่มาทางรัง
ใกล้กับเขตก่อสร้างวิหารแห่งนี้
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้า
ก็ไปตีถึงเรื่องของการสร้างวิหาร

ห้าสองสอง โอ้หลายปีแล้วนะผ่านมาสามสิบกว่าปีแล้วนะเอามากันต่อที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ไปที่วัดเหมือนเดิมค่ะวัดทรัพย์มาแสนหรือว่าเขาถ้ำพัฒนาในอำเภอชนแดน
ชาวบ้านเขาพากันนอกจากจะไปวัดแล้วเขาไปดูต้นกล้วยด้วยนะคะ
บอกต้นกล้วยต้นนี้ประหลาดจังเลยเพราะว่าปกติแล้วกล้วยเนี่ยมันจะออกมา
ออกลูกเนี่ยเป็นหวีหนึ่งหวีมันก็จะมีหลายลูกแต่ต้นกล้วยต้นนี้ออกมาลูกเดียวค่ะ
แปลกมากชาวบ้านก็เลยเดินทางมาดูต้นกล้วยเป็นจำนวนมากนะคะเนี่ยค่ะ
มานั่งแบบนี้มานั่งดูใกล้ๆขอรูปขอคลำหน่อยโอ้ยมันจะได้อะไรกลับไปนะคะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สถานที่แห่งนี้ก็ไปเจอไปเจอเหมือนชาวบ้านเลยต้นกล้วย
ออกลูกมาลูกเดียวตามคำร่ำลือแต่ว่ามีขนาดใหญ่เท่ากับฟักเขียว
น้ำหนักหนึ่งลูกของเขาประมาณหนึ่งกิโลกรัมไม่มีปลีนะ
ชาวบ้านทราบข่าวเขาก็เดินทางเอาทูบมาด้วยมาจุดทูบเนี่ยไหว้ขอโชคขอลาบกัน
บางคนก็เอาแป้งมาถูรูปต้นกล้วยเนี่ยนะคะแล้วใช้กล้องมือถือถ่ายภาพ

เพราะว่าตอนนั้นอาจจะไม่เห็นไงขอถ่ายภาพไปก่อนกลับบ้านค่อยไปขยายดู

แต่ถ้าเกิดกลับบ้านไปขยายดูเนี่ยคุณมาถูไถถูไถแบบนี้ไม่ได้นะ

อ่าและห่างจากต้นกล้วยเขาบอกอีกสองเมตรมีต้นกล้วยอีกต้นเหมือนกัน
ซึ่งหน่อกล้วยออกมาจากดินคล้ายกับดอกบัวตูมรอบต้นกล้วย
จุดนี้มีสิบห้าหน่อ
ฮือฮามากกว่านั้นอีกเขาบอกชาวบ้านมองขึ้นไปบนต้นกล้วย
พบว่าผลกล้วยที่ออกมามีขนาดใหญ่
เขามองดูคล้ายกับ มือหรือว่าหัดของพระพิคเนธ

เขามองเป็นแบบนั้นนะเขามองเป็นแบบนั้นนะคะ
ชาวบ้านก็เลยช่วยกันนับผลว่ามีกล้วยทั้งหมด ยี่สิบสอง ลูก
ก่อนจะนำไปตีเลขเด็ดรอพรุ่งนี้
ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดชายนาฏกันหน่อยดีไหมคะ

เขาไม่ได้มีการไปดูปลีกล้วยต้นกล้วยอะไรหรอกนะ

บรรยากาศแผงพ่อค้าแม่ค้า
ขายสลากินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่

คนก็มาแห่ซื้อเลขเด่นเลขดังกันอย่างคึกคักแล้ว
เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันหวยออกแล้วใช่ไหม
ตุลาคม ประชาชนส่วนใหญ่ไปซื้อเลขเด่นเลขดัง
เลขมงคลเลขเด็ดจากคำชโนธ
เลขดังจากกลุ่มผู้ค้าสลากห้าภาค
รวมทั้งเลขทะเบียนรถที่มีงูเลื้อยเข้าไป
และทะเบียนรถที่คลอดลูกบนรถพ่วง
ทำให้เลขชุดเนี่ยโอ้โหตอนนี้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ขายจนหมดเกลี้ยงทุกแผงเลยนะคะ
แล้วก็มีการโทรศัพท์สั่งจองกันล่วงหน้าก่อนนะ
แต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเลขเด่นเลขดังคนจังหวัดชัยนาธเนี่ย

ไม่ได้บอกแต่เอาล่ะว่าขายดีขายดีขายดี
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ได้ด้วยความหวัง

แต่ว่าก็ซื้อได้นะไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ
ซื้อพอลุ้นสนุกช่วงบ่ายนะคะ